ทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ประเมินนะคะ
ว่านักท่องเที่ยวชาวจีนจะเข้ามาท่องเที่ยวมากขึ้น
ในช่วงวันชาติจีนระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคมนี้
จะเพิ่มขึ้นอยู่ถึงประมาณร้อยละสามสิบค่ะ

ก็เลยจัดพิธีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนกันอย่างอบอุ่นด้วย
จากเซี่ยงไฮสาธารณรัฐประชาชนจีน

จากทางบริษัทท่ากาศยานไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยได้นำผลไม้อบแห้งมามอบให้เป็นของที่ระลึก
พร้อมทั้งยังจัดหน้าตสินไทยมาต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
ในการมาเยือนไทยช่วงวันหยุดยาว

นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เดินทางมาท่องเที่ยวช่วงนี้

หลายคนก็ตั้งใจว่าจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก วัน
เดินทางท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานคร
และไปเมืองท่องเที่ยวใกล้เคียงอย่างพัทยา
เชื่อว่าจะได้รับความประทับใจจากการเดินทางมาครั้งนี้ค่ะ
ขณะที่นักท่องเที่ยวบางคนเคยมาเที่ยวประเทศไทยแล้ว
และในวันหยุดนี้ก็ตัดสินใจมาอีก
เพราะว่าชอบสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ
แล้วก็การต้อนรับที่อบอุ่นของคนไทย
ปีนี้คาดว่านักท่องเที่ยวจีน

ที่ไปเพิ่มขึ้นที่สมุยเยอะมาก
แล้วก็ที่กระบี่นะคะมี charter flight เยอะมาก
คาดว่าจะประมาณสองแสนกว่าคน

ในช่วงแค่เก้าวันค่ะ

ว่ามีนักท่องเที่ยวที่มาเพิ่มขึ้น
น่าจะมีเงินสะพัดถึง เจ็ดพัน ล้านบาท
นายศิโรธดวงรัฐผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ว่าช่วงสัปดาห์แห่งการเฉลิมฉลองวันชาติจีน
จะมีสายการบินมากถึง สามสิบ เที่ยวบิน
ที่นำนักท่องเที่ยวจากจีนฮ่องกงและไต้หวันมายังไทย
เฉลี่ยแล้ววันละ เก้าสิบสี่ เที่ยวบิน

จะมีการจัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีน
ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย หนึ่งไฟล์ทต่อ หนึ่งวัน

ก่อนจะเดินทางไปท่องเที่ยวไทยในช่วงวันหยุดยาวค่ะ